แต่มีอยู่คนหนึ่งที่ไม่ต้องเต้นไม่ต้องทำอะไรเลย
นั่งอยู่เฉยแต่ว่าโคเวอร์ได้ทับใจมาก

เจาะแจ๊ริมจอ
ขึ้นชื่อว่าดาวติ๊กต๊อก

ยายปิงปองทงชัยเขานะคะ
ก็แหมช่วงเนี้ยเพลงในกระแสอย่าง

แล้วเมื่อไหร่โยจะไม่ใจ

คนเขาเนี่ยเต้นกันให้พลึบพลับทั่วบ้านทั่วเมือง
เขาจะพลาด
โดนัทยังไม่รู้แล้วเมื่อไรอยู่จะมีใจ
ไม่มีใครลงมามีเรามา เอามามาลาลาลา
ไม่ชอบใครเรามาชอบเรามาเอามา
สะดือยังไม่รู้
แล้วเมื่อไหร่ยูจะมีใจ
โอ้โห
โดนัทอะไรใหญ่เบอร์เรอเบอร่าขนาดนี้คะคุณขา
ไม่ต้องออกแรงเต้นให้เมื่อยเลย
แค่แอคติ้งก็โนหนึ่งในใจแล้วล่ะค่ะ
แม่สาวดาวติ๊กต๊อก

ไม่ต้องจำท่าเต้นให้เปลืองสมอง
นั่งสับพุงเขย่าไปเขย่ามาได้โดนัทมาหนึ่งเออ
ปังมากนะเจ้าแม่คีเอสเหมือนกันนะ